พูดถึงเรื่องของการได้รัฐบาลใหม่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์บอกว่านัดประชุมเพื่อโหวตกันเนี่ย ยี่สิบสอง สิงหาคม

วันอังคารหน้านะฮะทีนี้ประชุมรัฐสภาวันนั้นเนี่ยนะครับ
วันนี้มีการหารือกันสามฝ่ายคือสสสองฝั่งนะฝั่งที่เข้ารัฐบาลกับฝั่งที่ไม่ได้เข้ารัฐบาลแล้วก็ฝั่งสวด้วยเป็นวิปสามฝ่าย
ว่าวันนั้นเราจะใช้เวลาแบบไหนอย่างไรจะประชุมจะอภิปรายกันกี่ชั่วโมงอะไรยังไงบ้าง

ซึ่งวันนี้มีการประชุมกันเมื่อ สิบนาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากประชุมกันเรียบร้อย
ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์บอกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอังคาร ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ
จะกำหนดระยะเวลาเอาไว้ ให้ห้าชั่วโมงในการอภิปรายกัน

เปิดประชุมมาเนี่ยเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็จะให้อภิปรายกันก่อนสิบนาฬิกานะครับเปิดประชุมนะฮะอภิปรายกันห้าชั่วโมงนะครับ
แบ่งเป็นของสวสองชั่วโมงแล้วก็ฝ่ายสสเนี่ยรวมกันห้าร้อยคนเนี่ยนะฮะได้ไม่เกินสามชั่วโมง
จากนั้นจะให้มีการลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีในเวลา สิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสามนะฮะ
ซึ่งเป็นการขานชื่อทีละคนใช่ไหมจากสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะก็มีที่ลาออกไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยจำนวนก็ประมาณเท่านี้นี่นะฮะ อาจารย์วันนอร์คาดว่าจะลงมติเสร็จแล้วก็ทราบผล เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยผู้ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่จำเป็นต้องเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมรัฐสภา
นี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น จึงถือว่าวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องเร่งด่วน
ที่จะต้องทำด้วยความรอบคอบและก็รวดเร็ว
ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อการประชุมรัฐสภาครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าจำได้เนี่ยวันนั้นทีแรกก็นัดหมายว่าจะโหวตเรื่องนายก
แต่ว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ยยังไม่มีผลออกมาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดิน
เรื่องเสนอชื่อ บุคคลซ้ำ เป็นยติซ้ำหรือไม่อย่างไรได้แสดงตน ได้อยู่ใน ห้องประชุม หกร้อย

เสนอยัตติด่วน ขอ
ให้รัฐสภาเนี่ยพิจารณาทบทวนยติเมื่อครั้งก่อนหน้านี้
ที่ไม่ให้เสนอชื่อบุคคลซ้ำไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำตอนนั้น
แล้วอาจารย์วันนอร์ก็ ไม่ได้ให้มีการอภิปรายหรือว่าลงมติอะไรกันก็ปิดประชุมไปก่อน
ทางสวนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ คุณรังสิมันโรมบอกว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
เดี๋ยวก็จะเสนอเรื่องนี้เหมือนเดิมนะฮะเพราะมันยังค้างคาอยู่นะฮะ
คุณพิทาเองก็บอกว่าจะไม่ยื่นเรื่องโดยตรงต่อสารลำนูน
ใช่ค่ะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยควรจะให้สภาเนี่ยทบทวนแล้วก็จบกันในสภา
คุณรังสิมันโรมนะครับบอกว่าเมื่อรัฐสภาทำผิดพลาดอะไรไปเนี่ย
แล้วไม่มีการทบทวนหรือว่าเปลี่ยนแปลงกันเนี่ยมันจะเป็นอันตรายมาก
เพราะฉะนั้นการประชุมในวันนั้นเนี่ยยังไงก็จะเสนอเรื่องนี้
ให้ที่ประชุมเนี่ยได้ถกเถียงหรือว่าพิจารณากันต่อ
ส่วนการที่พักรวมไทยสร้างชาติสุดท้ายแล้ว
เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องนี้นะครับคุณรังสิมันต์โรมนะครับ
บอกว่า ก็คงต้องไปถามพักเพื่อไทยนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วใช่ไหมว่ามีลุง
แล้วลุงเนี่ยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยจะเอายังไงนะฮะ
ลุงจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูล
ยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย
รัฐบาลที่มันแน่เนี่ยตกลงมันจะหน้าตาเป็นยังไง
ผมคิดว่าคงตอบได้ยากในเรื่องของการมีการชุมนุม
อาจจะต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รัฐบาลเขาจัดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
พรรคการเมืองไหนได้กระทรวงอะไรบ้าง คงต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะครับเท่านี้นะครับ อ่า ก็เอาเป็นว่าขั้วใหม่
ของอันนี้คือคุณไผ่ลิกนะพลังประชารัฐนะ ใช่ค่ะ
เจอคุณรังสิมันโรมจากก้าวไกลพอดีแล้วก็สสก้าวไกล เขาก็ทักทายกัน นี่เห็นไหม อืม ค่ะ ก็พูดคุยยิ้มแย้ม อ่านี่บอกเราก็เพื่อนกัน ทำงาน เพื่อประชาชนเหมือนกัน
อาจจะมีความคิดแตกต่างอะไรกันบ้างแต่ว่าอยู่ในสภาก็ถือว่าก็ทำงานเหมือนกัน ใช่ค่ะต่างคนต่างทำหน้า
ที่อะเนาะทีนี้แหมตั้งแต่เมื่อวานที่มีการประกาศชัดเจนว่ารวมไทยสร้างชาติ
จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยแล้วก็พรรคอีกหลายๆพรรคที่มีการตกลงกันไป ครับ